หนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าว
มักจะมีข้อความเขียนไว้ว่าไม่อนุญาตให้ฝากร้าน
แต่ว่าครั้งนี้ค่ะพระเอกหนุ่มคุณป๋อนัทธวุฒินะคะ

ให้ทั้งผู้ขายอย่างเกษตรกรชาวนาแล้วก็ผู้บริโภค
พระเอกชื่อดังปอนัทธวุฒิขอมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชาวนา
ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ให้สามารถเข้ามาโพสต์ข้อความขายข้าวจากที่นาของตัวเองได้

ทั้งยังให้ผู้บริโภคเข้ามาแสดงความคิดเห็น
และแสดงความต้องการว่าอยากได้ข้าวแบบไหนจำนวนมากน้อยเท่าไหร่อีกด้วย
ก็ปรากฏว่ามีคนมาฝากข้อความซื้อขายข้าวเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทั้งนี้ฟอลลอเวอร์บางส่วนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมคุณป๋อด้วย
แล้วก็ขอบคุณแทนชาวนาที่คนบันเทิงไม่ได้นิ่งดูดาย
หยิบยื่นน้ำใจให้ตามกำลังความสามารถ
มีผู้ติดตามสูงถึงกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนค่ะ

ที่ออกมาแสดงความจำนงอยากช่วยเหลือชาวนา
ประกาศขอซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรงเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าตัวเองและพี่น้องที่ทำธุรกิจจำเป็นต้องใช้
แล้วก็อยากจะหาทางช่วยเหลือชาวนาโดยตรงอีกด้วยค่ะ